สวัสดีค่ะซินแสเป็นหนึ่งวงภูดรค่ะวันนี้อาจารย์มี
เคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการแต่ง
บ้าน โดยอาศัยรูปภาพที่เป็นมงคลนะคะ ต้องบอกว่ารูป
ภาพนะคะติดบ้านแล้วเพิ่มความเฮงหรือเสริมความเฮง
ด้วยกันนะคะ วันนี้อาจารย์มีตัวอย่างด้วยกันทั้งหมด ห้า ภาพด้วยกันนะคะ
ในห้าภาพนี้เป็นภาพที่เป็นมงคลค่ะแต่อาจารย์ก็มีเคล็ดลับอีกนะคะ
สำหรับใครที่ไม่ชอบห้าภาพนี้ ก็สามารถหาภาพที่สื่อถึงความเป็นมงคลได้
หรือสื่อความรุ่งเรืองได้นะคะ ซึ่งเคล็ดลับตรงนี้ตอนท้ายอาจารย์จะมาบอกนะคะ
แต่แน่นอนค่ะนะคะวันนี้เนี่ยที่อาจารย์อยากจะให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนเลยคือ
นี่เลยค่ะ รูปที่หนึ่งคือรูปรวยหรืออักษรรวยนะคะ
ที่อาจารย์เนี่ยละเลงเขียนขึ้นด้วยพู่กันจีนค่ะนะคะ เพื่อจะเสริมความเป็นมงคลค่ะ
คำว่ารวยไม่ได้หมายความว่าจะติดแล้วคุณรวยล้นไม่ใช่
แต่คำว่ารวยหรือภาพนี้ค่ะจะสื่อไปทำความรู้สึกนะคะ
ระหว่างเดินลงมาตอนเช้าจากบันไดนะคะเพื่อออกไปนอกบ้านเขาเชื่อกันแบบนี้ค่ะ
ทุกเช้าเนี่ยเวลาเราตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่เราเห็นเนี่ย
จะไปกระตุ้นความรู้สึก เมื่อเห็นรวยไปกระตุ้นให้อาจารย์อยากทำงาน
ไปกระตุ้นให้อาจารย์มีเป้าหมาย หรือตอกย้ำให้อาจารย์สะกดจิต
อาจารย์รู้สึกว่าฉันจะต้องลุยและสู้มีพลัง
ในการและความหมายของคำว่ารวยนั่นเองดังนั้นแน่นอนจุดนี้จะเป็นจุดที่
มีความหมายภาพที่สื่อความเป็นมงคลอาจจะไม่ใช่คำว่ารวยก็ได้ค่ะ
อาจจะมั่งมีมั่งคั่งร่ำทรัพย์ร่ำรวยได้หมดขอให้มันมีความหมายที่ดี
นี่คืออักษรรวยภาพที่ติดอยู่ที่บ้านอาจารย์นั่นเองค่ะ แน่นอนในภาพที่สองคือรูปเรือที่ฮอตฮิตกันมากมายเลยค่ะนะคะ
เมื่อเราไปหาภาพสักภาพหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นทรัพย์เรือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
เรืออาจารย์อยากให้เห็นภาพเรือที่เป็นภาพเรือประมงเรือทำงาน
เรือหาเงินเรือที่ใช้สำหรับการเดินทางการทำงานต่างๆเนี่ยค่ะหารูปลักษณะเรือนั้นมาค่ะ
แล้วติดให้หันหัวเรือวิ่งเข้าบ้านนะคะห้ามเด็ดขาดค่ะ
ใครติดภาพเรือวิ่งออกนอกบ้านเงินหายหมดนะคะ
ต้องเอาเรือค่ะหันติดเพื่อวิ่งเข้าบ้านเท่านั้นเองถือว่าจะดีนะคะ
และเรือนั้นต้องสมบูรณ์ค่ะแล้วมันจะมีความรุ่งเรืองเงินเข้าบ้านตลอดเวลาค่ะ
รูปที่สามคือรูปม้า แน่นอนคนจีนปฏิเสธไม่ได้หรือหลายคนจะเห็นในบ้านผู้ใหญ่ก็ดี
บ้านเพื่อนก็ดีหรือเวลาเขาให้ของมงคลทำไมเขาให้ภาพม้าก่อน
มอม้าคึกคักค่ะนะคะเขาบอกมอม้าคึกคักมีความกระตุ้นทรัพย์
มีสิ่งต่างที่ดีที่สำคัญค่ะม้าเนี่ยนะคะต้องแปดตัวหรือเก้าตัวนะคะ
ก็ได้ค่ะเขาเชื่อว่าจะเสริมทรัพย์เสริมความเป็นมงคลนะคะ
และลักษณะม้าค่ะต้องเป็นม้าวิ่งแบบสบายใจนะ
แต่ถ้าเกิดม้าวิ่งแบบคึกคะนอง ม้าวิ่งจนรู้สึกเหมือนกับเหนื่อยล้าไม่ได้ค่ะ
ต้องหาม้าที่สมบูรณ์ให้เรามองพิจารณาด้วยตาตัวเองแล้วเกิดความชอบก่อน
เอ๊ะฉันชอบภาพม้านี่จังเลย ดูแล้วมีความลุยอะ
และมีความสง่า smart ทั้ง แปด ตัวหรือ เก้า ตัวที่อาจารย์ว่าแล้วนำมาติดที่บ้านวิธีการนะคะ
เมื่อติดแล้วม้าจะต้องวิ่งเข้าบ้านห้ามวิ่งออกเด็ดขาดนะคะ
ซึ่งม้าจะนำเงินวิ่งเข้าบ้านถือว่าดีมากมายค่ะ
อีกหนึ่งภาพที่บอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดหามาได้หรือถ้าเกิดมีโอกาสและไปเจอมา
ต้องนำมานะคะเป็นภาพถุงเงินเราเรียกถุงเงินถุงทองหรือถุงทรัพย์นะคะ
ภาพที่เป็นลักษณะถุงปากเปิดและมีการลักษณะเงินไหลเข้าแบบเนี้ย
เขาถือว่าเงินเนี่ยจะไหลเข้าแบบไม่มีวันหยุดนะคะนำมาติดไว้นะคะ
ในส่วนของเออมุมใดมุมหนึ่งของบ้านก็ได้ห้องรับแขกก็ได้ห้องทำงานก็ได้
เปรียบเสมือนถุงทรัพย์ถุงเนี่ยจะเต็มไปด้วยเงินด้วยความสุขด้วยสิ่งต่าง
หาถุงนี้มาเป็นภาพและมาแปะถือว่าจะดีค่ะ
และภาพสุดท้ายค่ะนะคะเชื่อว่าหลายคนอยากมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ
อยากจะสวยเหมือนอาจารย์นะคะ อยากจะมีความรุ่งเรืองเหมือนคนอื่น
เอ๊ะฉันก็ได้นะฉันก็รุ่งเรืองนะคะเหมือนมีความรุ่งเรืองอยู่ในบ้าน
เขาเชื่อแบบนี้ค่ะภาพเนี่ยที่มีองค์ประกอบสมบูรณ์
ภาพวิวทิวทัศน์ที่มีความ perfect มีภูเขา มีน้ำ มีเรือ มีบ้าน
มีต้นไม้ผลิดอกออกผลครบเซตอยู่ในภาพเดียวกันเขาเชื่อภาพเนี่ย
เป็นภาพแห่งความสมบูรณ์เมื่อนำเข้ามาในบ้านนะคะ
แปะปิดตรงห้องรับแขกก็ดีแปะปิดห้องทำงานก็ดี
แปะปิดในมุมไหนนะคะ ที่เป็นมุมที่แบบประมาณโชว์ภาพได้เนี่ย
ภาพนี้ค่ะจะส่งเสริมให้เกิดความสมบูรณ์
มีความรุ่งเรืองร่ำรวยแบบในภาพเพื่อลบปัญหาสำหรับบ้านนั้นๆที่มีปัญหาอยู่
บ้านไหนที่รู้สึกว่าไม่อุดมสมบูรณ์หาเงินยากหางานยาก
มีความอัตคัดคับแค้นใจหาภาพวิวที่อาจารย์เกริ่นมาเนี่ยค่ะ
ไปแปะปิดความสมบูรณ์สมดุลก็จะเกิดขึ้นทั้งห้าภาพนี้ลองดูค่ะ
ห้าภาพนี้เป็นห้าภาพมงคลนะคะที่เราลองหามาเสริมดู
หรือใครหลายคนอยากจะหาภาพไหนก็ได้ค่ะที่สื่อถึงความแบบสุขสบาย
มีเงินมีทองมีความสำเร็จเขาเชื่อว่าภาพคือพลังงาน
แห่งการดึงดูดนั้นๆเข้ามาหาเรานั่นเองค่ะ เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนเนี่ย
อยากรู้มากกว่านี้นะฉันเห็นฉันมีพลังฉันมองออกนะคะ
อยากรู้ใช่ไหมครับภาพไหนที่เขาห้ามมาติดในบ้าน
เขาบอกภาพที่ไม่เป็นมงคลค่ะ ภาพแตกหัก ภาพอกหัก ภาพเสียใจ
โดยเฉพาะสุภาพบุรุษที่ชอบภาพเปลือยนูดไม่ได้เลยนะคะเขาเชื่อแบบนี้ค่ะ
การที่แบบติดภาพเปลือยนูดทั้งหมดเนี่ยจะเปรียบเสมือนกันหมดเนื้อหมดตัว
หมดเนื้อประดาตัวนั่นเองไม่แนะนำค่ะ เรามาสรุปกันอีกทีนะคะ
ว่าภาพที่ควรติดไว้ในบ้านเพื่อเสริมมงคลมีอะไรบ้าง และภาพที่ไม่ควรติดในบ้านมีรูปอะไรบ้างค่ะ
ห้ารูปมงคลที่ควรติดบ้านเสริมความเฮงค่ะ มีรูปรวยนะคะ
รูปที่สื่อถึงความร่ำรวยรูปเงินก็ได้ รูปเรือ รูปม้า ถุงเงินถุงทอง
รูปวิวที่มีความสมบูรณ์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหาภาพลักษณะแบบนี้มาติด
เสริมความรุ่งเรืองค่ะ แต่ข้อห้ามนะคะ ภาพที่สื่อถึงความแตกหัก
เลิกลาอย่าล้างไม่ควรจะมีค่ะและภาพโป๊เปลือยไม่ควรจะติดในบ้านนะคะ
โดยเฉพาะภาพโป๊เปลือยที่เป็นสุภาพสตรีนั่นคือจะหมดตัวนะคะ
แต่ภาพบุรุษติดได้ไหม ถ้าเป็นฉันอยากติดอะไม่ได้ติดไม่ได้นะคะ
โป๊เลยก็ติดไม่ได้เลยค่ะไม่อนุญาตนะคะทุกอย่างถือว่าหมดตัวค่ะ
นี่คือเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับภาพนะคะ แน่นอนลองไปปรับใช้ดูทุกอย่างจะดีนะ
คะศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมานะตนค่ะ